น่าจะชอบข่าวนี้แล้วก็สนใจข่าวนี้เป็นพิเศษเพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบกับตัวคุณ
คือมีนักวิจัยด้านความปลอดภัยของต่างประเทศเขาบอกว่าข้อมูลเวลาไปจดทะเบียนเบอร์โทรศัพท์คุณต้องให้บัตรประจำตัวประชาชน
คือใครเข้าไปดูก็ได้ก็จะเห็นบัตรของคุณที่ไปจดทะเบียนระหว่างปี๕๙ถึงปีหก๑
คือไอ้ฐานข้อมูลที่เขาเก็บไว้ไม่ใช่ว่าเป็นเอกสารแผ่นนะฮะ
เป็นไฟล์ข้อมูลเนี่ย เขาไปฝากไว้ในบริษัทที่รับฝากข้อมูลทางอากาศ
แล้วเหมือนมันหลุดเข้าไปดูได้เนี่ยค่ะก็เลยเป็นข่าวใหญ่คนก็ตกใจสิ
ทุกเหตุการณ์เหล่านี้ก็ต้องขออภัยเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยข้อมูลของลูกค้าสำคัญ
เขาก็แก้ไขให้เรียบร้อยแต่ก่อนอื่นเล่าย้อนให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้มันคืออะไรนะคะ ครับ
เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียค่ะช่วงค่ำเมื่อวานนี้เอง
ไฟล์แบบนี้เลยเป็นไฟล์บัตรที่ลงทะเบียนซิมอะค่ะระหว่างปีห้าเก้าถึงปีเนี้ยปีหกหนึ่งเปิดเป็นสาธารณะเลยคือพูดง่ายๆว่าใครเข้าไปดูก็ได้ เข้าถึงได้หมดเข้าไปดูได้เลยอะก็จะเห็นบัตรของคุณอะ อ๋อ

คือไปจุดหนึ่งหายไปอีกจุดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ

จนสี่เมษายนฝ่ายดูแลลูกค้าตอบกลับมาอีกครั้งว่ากำลังแก้ไขให้

เมริแกนก็เลยไปตรวจสอบอีกครั้ง สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาทุ่มหนึ่งตามเวลาบ้านเราอะนะคะ
พบว่าถังข้อมูลถูกปิดความเป็นสาธารณะไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ารวมเวลาตั้งแต่แจ้งครั้งแรกอะค่ะจนถึงแก้ไขให้ปิดข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยเนี่ยเดือนนึงนะ
ระยะเวลาในช่วงเดือนที่ผ่านมาคือใครเข้าไปดูก็ได้ไง
ซึ่งการเข้าไปดูก็ได้มันก็ส่งความหวั่นวิตกว่า

ถูกค่ะ ทีนี้ตัวนายอเมริแกนเองเขาก็เขียนเล่าลำดับเหตุการณ์นะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ผ่านทางบล็อกของเขาเมื่อวาน สิบสาม เมษายน

ใจความสำคัญเขาบอกว่าจนถึงจุดนี้
ผมตระหนักแล้วว่าพวกเขาทำการเก็บบัตรประชาชน
และไม่มีการรักษาความปลอดภัยใด
ที่ช่วยปกป้องไฟล์เหล่านี้
คุณสามารถดาวน์โหลดข้อมูลที่สแกนของลูกค้าได้ทั้งหมดเลยค่ะ

เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
เวลาใครจะไปใช้อะไรก็ต้องใช้บัตรประชาชนไปสมัครด้วยนะครับ
เป็นเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่เปลี่ยนชื่อเป็น
ได้ชี้แจงว่ารู้สึกเสียใจและขออภัยลูกค้า
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งทันทีที่ทราบเรื่องดังกล่าว
บริษัทก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดทันที
ซึ่งกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นกับการแฮ็กข้อมูลลูกค้า
ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้าแล้ว
พร้อมทั้งจะมีการส่งแจ้งเตือนไปยังลูกค้ากลุ่มดังกล่าว
เพื่อให้ทราบถึงมาตรการของบริษัทที่จะดำเนินการ
เพื่อป้องกันความปลอดภัยของลูกค้า
หากถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องสำหรับข้อมูลนั้น
เรื่องการปกป้องและรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้ามาโดยตลอด
และสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนี้บริษัทกำลังทำงาน
รวมถึงการดำเนินการทางกฎหมายเพื่อให้มั่นใจได้ว่า
ข้อมูลของลูกค้าจะได้รับการดูแลปกป้อง
มาตรฐานสูงสุดทั้งในด้านเทคโนโลยีและทางกฎหมาย

ส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ
และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศบอกว่า
ความผิดพลาดลักษณะแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ
เพราะว่าเคยเกิดขึ้นกับบริษัทผู้ให้บริการเครือข่ายรายใหญ่

เขาตั้งค่าได้ถูกต้องตามหลักการหรือไม่
แต่ถ้าเกิดเขาอาจจะเผลอตั้งค่าผิดพลาดไป หรือว่าอาจจะเกิดจากการที่เขา
กำลังอยู่ในช่วงทดลองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาส
ว่ามันมีอะไรรั่วหรือเปล่า ตรงนี้สำคัญมากก็คือ
ก็ทางนายปริญญาก็ยังแนะนำผู้ใช้งานนะครับให้หมั่นตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวของตัวเองอยู่เสมอนะครับ
เพราะว่าการสมัครใช้บริการบางประเภทมันก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
ที่เราต้องให้ข้อมูลส่วนตัวอย่างละเอียดนะเนาะ ครับ อืมนะคะ เรื่องนี้ก็ต้องถามไปที่กสทชละค่ะ
จะไปชี้แจงข้อเท็จจริงเรื่องนี้วันอังคาร สิบเจ็ด เมษายน เก้าโมงครึ่งนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กำหนดเอาไว้ว่า
ในเรื่องนี้นะคะผู้กระทำผิดมีโทษตามกฎหมายถ้าผู้ประกอบการมีส่วนในความผิด
ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย พักใช้เพิกถอนใบอนุญาต โดยกสทช.เป็นผู้เสียหายตามกฎหมายนะคะ
สำนักงานกสทชขอตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีการดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
นายประวิทย์ ลี่สถาพรวงศากรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ก็บอกว่า
ถ้าผู้บริโภคเกิดความเสียหายจากข้อมูลที่รั่วไหลไปแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้เนี่ยค่ะ
ฟ้องได้นะคะฟ้องทางแพ่งได้เรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ให้บริการได้
หมายความว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ข้อมูลบัตรประชาชนของคุณมันเป็นสาธารณะ
ถ้ามีใครแอบเอาไปไปใช้แล้วคุณเสียหายก็ฟ้องได้
แต่ตอนนี้เขาก็ยืนยันนะครับว่าเขาจัดการแก้ไขให้แล้วนะครับ